จังหวัดชายภูมิกันหน่อยนะฮะมีช่างติดตั้งเสาไฟฟ้าก็ไปทำงานตามปกติ
กำลังจะทำงานไปพบศพเด็กทารกถูกฝังอยู่ข้างเสา
ชาวบ้านก็คิดว่าน่าจะเป็นของนักศึกษาในพื้นที่นะครับ
ที่อาจจะมีการคลอดก่อนกำหนดหรือว่าอาจจะมีการไม่พร้อมในการที่จะมีบุตรนะครับ
ไปดูความคืบหน้าจากกรณีที่ช่างไฟฟ้านะฮะไปพบศพเด็กทามรกหญิงถูกใส่ถุง
นำไปทิ้งไว้หลังเสาไฟฟ้าข้างทางคุณผู้ชม บริเวณถนนสายบ้านห้วยชัน บ้านนาเสียวอำเภอเมืองชัยภูมิ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นแม่ที่ไม่พร้อมตั้งคันไปทำแท้งหรือไปกินยาขับออกมาให้คลอดก่อนกำหนด
แล้วก็ขาดอากาศหายใจจนทารกเสียชีวิตแล้วก็นำศพไปทิ้งสภาพที่คอก็มีบาดแผลแล้วก็มีของแข็งทุบที่ทารกด้วยนะครับ
นางประนอมโคตรนาวังอายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวบ้านนาศรีนวลซึ่งทำสวนอยู่ใกล้จุดที่พบศพเด็กทารกเนี่ยก็บอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยมีช่างติดตั้งเสาไฟฟ้าก็กำลังที่จะเปลี่ยนเสาใหม่
ระหว่างที่เตรียมพื้นที่อยู่ก็ไปพบถุงสีดำมีกลิ่นไปกลิ่นเหม็นเน่าแต่ว่าไม่ได้เอะใจอะไร
ต่อมาช่วงบ่ายขณะที่พักกลางวันเขาก็ไปเขี่ยถุงดำดูซิมันอะไรมันกลิ่นมันทำไมมันถึงเหม็นจังเลย
พอไปเขียนดูพบว่าโอ้โหข้างในเป็นศพเด็กทารกหญิงสภาพสมบูรณ์ทีเดียว
คุณผู้ชมน้ำหนักเนี่ยประมาณสัก สามพัน กรัมหรือว่าประมาณ สาม กิโลได้
พร้อมกับถุงมือที่ใช้แบบย้อมสีผมมาสามคู่นะฮะ
แล้วก็มีคราบเลือดอยู่ในถุงเยอะทีเดียวก็เลยรีบแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะฮะ
อันนี้ก็ส่งนักข่าวเราเข้าไปคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะไปคุยกับชาวบ้านนะครับ
นางประนอมยังบอกอีกว่าระแวกเนี่ยนะไม่มีใครตั้งคันเลย
คาดว่าจะเป็นฝีมือของนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังในพื้นที่
เพราะใกล้กันเนี่ยมีหอพักอยู่หลายแห่งนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีพันตำรวจโทชัยวัฒน์ใจสบาย
รองผู้กำกับสอบสวนสภ.เมืองชายภูมิก็บอกว่า
หลังแพทย์โรงพยาบาลชายภูมิชนสูตรศพ
เบื้องต้นก็พบว่าเป็นทารกเพศหญิงอายุคันราวแปดถึงเก้าเดือน
ใกล้คลอดนะครับลักษณะเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
สภาพเริ่มเน่าแล้วบริเวณใบหน้าคล้ายกับถูกของแข็งทุบ
เพื่อให้เด็กนั้นตายอะครับนะฮะและที่บริเวณลำคอเนี่ย
คล้ายถูกของมีคมบาดด้วยซึ่งคาดว่าน่าจะถูกเหล็กของเจ้
นะครับส่วนสาเหตุที่พบเด็กทารกนะฮะก็น่าจะเป็นฝีมือ
ของแม่ที่ไม่พร้อมตั้งคันทำแท้งแล้วก็นำศพไปทิ้ง
เป็นนักศึกษาสาวในพื้นที่ตอนนี้ก็เร่งสอบสวนติดตามจับกลุ่ม
ดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะครับ